อีกหนึ่งเรื่องราวที่จะพาไปดูเรื่องของความเชื่อกับคนไทย
แหมวันนี้อย่างที่บอกแหละวันที่สิบสี่แล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูต้นงิ้วคู่ที่โค้งอาถรรพ์ ครับ
เขาว่ากันว่าสี่แล้วนะ

เลี้ยวรถไปดูความเด็ดดวงที่โค้งอาถรรพ์หน่อยนะคะคุณผู้ชม
อยู่บริเวณทางโค้งริมถนนอ่างทองท่าช้างหมู่ห้าตำบลบางเจ้าฉ่าอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
มาถึงที่นี่คุณผู้ชมจะเจอแบบนี้

อันดับแรกเห็นคนเยอะๆแปลว่า มาถูกแล้ว ค่ะ
แล้วก็จะเจอต้นงิ้วคู่ค่ะ

งิ้วคู่ก็จะมีสารมีผ้าสามสีมีอุปกรณ์ของเส้นไหว้ต่างที่
ผู้คนเนี่ยนำมาไหว้ต้นงิ้วเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าต้นงิ้วโค้งอาถรรพ์ต้นนี้มีตำนาน

มีความเชื่อเล่ากันมาเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ย
เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

ไม่ใช่ไม่ใช่ยามอง
คือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะ

แต่ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอานิ้วไปถูกันเยอะเหมือนกัน
ชาวบ้านเนี่ยเขาที่ทำงานโรงงานเนี่ยเขาก็ฝัน
ว่ามีเด็กหิวโหยจะมาให้โชคให้ลาบอยู่ที่บริเวณนี้
แล้วก็ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบเนี่ยแหละขอเลขเด็ดเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะเอาไปเสี่ยงดวงและยังไงรู้ไหม

ถูกรางวัลได้เลขเด็ดถูกติดต่อกันมาหลายงวด
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยนะถูกติดกันมาสี่งวด

และนี่แหละที่ดิฉันบอกแล้วว่าสี่งวด
จริงคุณพอข่าวลือนี้แพร่สะพัดออกไปทั่วนะคะ
ก็ทำให้มีชาวบ้านเนี่ยมาขอโชคขอลาบกันเยอะแยะเลย
เดี๋ยวไปดูชาวบ้านเขากันว่ามีวิธีการขอยังไงได้จริงหรือเปล่านะ
เมื่อก่อนเนี้ยมีเนี่ยรถชนกันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีมีเด็กกับแม่เสียชีวิต แล้วคราวนี้พอดีก็ไปเข้าฝันเด็กเนี่ยไปเข้าฝันคนที่ทำงานที่โรงงานเนี้ย ว่า อดหิวมาหลายปี
แล้วไม่ได้กินอะไรเลย น้ำก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กิน วันนี้ คนนี้ก็มาพูดให้ฟังพอมาฟังเสร็จ
นี่ไงชาวบ้านออกมายืนยันด้วยเสียงตัวเองเลยว่า

ได้โชคติดติดกันไปแบบนี้นะคะก็มีการนำสารเพียงตามาตั้งไว้แบบ
นี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเพื่อให้ชาวบ้านที่ได้โชคได้ลาบ ครับ
นำของมาแก้บนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะตอนนี้นะ
คำล่ำลือคุณเสียงลือเสียงเล่าอ้างในการให้โชคแม่นแบบ
เนี้ยมันแพร่กระจายออกไป ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงก็โอ้โห อืม
มากราบไหว้มาขอโชคขอลาบขอเลขเด็ดมาขูดมาถูมาทามาพัน
ตอนนี้ต้นงิ้วที่มีหนามอยู่ ข้าง ๆ หนามหายหมด แล้ว ไม่มีหนาม แล้ว วู แล้ว
น้ำท่วมหมดแล้วนะคะจริงๆแล้วมันเป็นความเชื่อคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ขูดขูดขูดกันไปส่องกันไปเลยก็จะเห็นเลขกัน ประมาณไหนเดี๋ยวไปฟังกันเอาเอง
เอาลองดูลองดูลองดูไปฟัง
ได้เลขเก้า แล้วก็น้องก็ได้เลขเลขสี่ ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่างวดนี้จะออกอะไร อ่าอะไร
นะ ส่วนอีกคนบอกได้เลขสี่ ได้เลขเก้า ได้เลขเลขเลขสี่ แบบบอกด้วยความสุขความชื่นมื่นและความหวัง เห็นใบ
หน้าไหมคะเห็นใบหน้าของคุณป้าเขามีความสุขมีความมุ่งมั่นมาก จริง
เอาล่ะ เตือนคุณผู้ชมหน่อย ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราก็นำเสนอเรื่องราวของความเชื่อแหละ
คือแต่ละคนก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปอันนี้ก็ว่าไม่ได้แต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ
จะซื้อลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลอะไรก็ดูดีแล้วกัน เอาแต่พอ
อันนี้เนี่ยนะ รายการของเราเนี่ยนะ คนเข้าใจผิด คือคิดว่ารายการเราเนี่ยไม่ได้มาเล่าข่าวสนุก ว่า
อะไรแล้วมาทำอะไรคะ มาใบ้เลข
บางคนบอกว่ารายการหวยมาไม่ใช่นะคะ เราไม่ได้มาบอกเรื่องของตัวเลข ไม่ใช่รายการหวย
แต่ว่าเราไปถามชาวบ้านคือเราเนี่ยเข้าไปดูว่าแต่ละชุมชนแต่ละที่เขามีความเชื่อยังไงกันบ้าง
ครับ แล้ว เรื่องราวแปลกๆที่มันเกิดขึ้นชาวบ้านเขามองยังไง แล้วก็บอกว่าเออมองเห็นเลขอะไรเท่านั้นเอง ค่ะ เออ แค่นั้นเอง อืม แล้ว
เล่า สู่กัน ฟัง เราอยากรู้ไง อยากรู้ว่าดูยังไงถึงจะเห็น เออถ้าอย่างนั้นก็คงไม่แปลกที่เขาจะเข้าใจเราแบบนี้
นี่ดิฉันพูดไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยเหรอไม่ได้ดูดีขึ้นเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
คิดคำตั้งนาน ก็แล้วแต่ด้วยแล้วแต่ดวงดูกันไป
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะข่าวแบบนี้